เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ ไอ้คนก่อเหตุน่ะขี่คนซ้อนคน ค่ะ
มากันสองคนนะคนร้ายพยายามขี่หนีอยู่แต่พลเมืองดีกับผู้เสียหาย
ขี่ตามไปสุดท้ายถีบเลยฮะ ถีบมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุ
จนล้มไปเมื่อกี้โอ้โหประกายไฟแลบขึ้นมาเลย แล้วก็ล้มไป
คือตัวผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกระเป๋าเนี่ยและเป็นผู้เสียหายพยายามตะโกนตลอดทาง
ขโมยค่ะขโมยขโมยขี่ไล่ตามไปหนึ่งกิโลเมตรครับ
ตรงนั้นคือถนนเส้นคอสองสี่แยกซูซูกิระยองประมาณห้าทุ่ม
คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า มิถุนายนนี่รวบไว้ได้คนหนึ่ง
คนนี้ชื่อภัยวันเศรษฐสิงห์อายุสามสิบแปดปีครับ
ตำรวจสภเมืองระยองก็คุมตัวไว้
ไพวันเนี่ยมีแผลถลอกตามตัวนะมีกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยประถมพยาบาลครับเอาขึ้นรถพยาบาลไป
ส่วนคนที่หนีไปคือแป๊ะไอ้แป๊ะนี่หนีไปได้วิ่งไวเหลือเกินอายุสามสิบแปดปี
ไปตรวจสอบตรงที่จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเจอมีดปลายแหลมเล่มหนึ่ง
มีหมากฝรั่งแล้วก็ไฟแช็กตกอยู่ด้วย
ตำรวจสพเมืองระยองก็เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
แล้วก็ยึดมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุไว้
ภัยวันปฏิเสธนะผมไม่ได้ขโมยผมไม่ได้ขโมยโอ้โหยังปฏิเสธอีก
ผู้เสียหายที่บอกว่าเป็นพนักงานสาวร้านไอศกรีม
ชื่อว่านางสาวพุทธรักษาหนูประโคนอายุยี่สิบปี

ก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนจะกลับที่พัก
ระหว่างทางไอ้สองคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
ประกบเธอแล้วก็ชากระเป๋าเธอไปเธอไม่ยอมปล่อย
คนร้ายเนี่ยกระชากซ้ำจนเธอตกรถไปด้วยนะ
คนร้ายเดินเข้ามาหยิบโทรศัพท์มือถือเธอไป

คนร้ายทำท่าเหมือนจะชักอะไรสักอย่างเหมือนจะชักมีดเหรอมั้งค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนใจคว่างโทรศัพท์มือถือคืนมาให้เธอ
แล้วก็ขี่รถหนีไปเธอกับเพื่อนขี่ตามไป
แล้วมีพลเมืองดีช่วยไปได้ด้วยครับ
ฝากเตือนไปยังคนที่ทำงานอาจจะเลิกดึกหน่อยนะ
ต้องระมัดระวังกระเป๋าครับแล้วก็ต้องแต่งตัวให้มิดชิดด้วย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะล่อตาล่อใจพวกคนร้ายพวกมิจฉาชีพพวกนี้
ชื่อในพงศกรอายุยี่สิบปีคนนี้
จริงเองโอ้โหคุณผู้ชมเขาก็ต้องเป็นรายเดอร์
ก็ต้องรับออเดอร์ใช่ไหมไปรับอาหารไปส่งออเดอร์อะไร
แต่ ทิ้งออเดอร์เลยนี่ฮะมาช่วยผู้หญิงคนนี้ก่อน

เขาบอกว่าเห็นชายหญิงคู่หนึ่งขี่รถส่งเสียงดังโวยวาย
ที่บอกขโมยขโมยทีแรกตอนแรกฟังยังจับใจความไม่ได้

จนได้ยินอ๋อมีการขโมยกันเกิดขึ้นครับ
พงศกรก็เลยขี่ตามไปจนทันแล้วก็เอาเท้าถีบ

วันนี้ครับคุณผู้ชม ยี่สิบแปด มิถุนายน
ทางโอ้โหนี่เรื่องไปถึงผู้บัญชาการภาคสองเลยนะ
จะลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ครับ
แล้วจะมอบกิติบัติให้กับในพงศกรพลเมืองดีด้วย

นี่แหละฮะในพงศกรเมืองฟ้าพูดชื่อจริงนามสกุลเต็มให้เลยครับ